กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ

ต้องบอกนะว่าเบรกนี้นะเกี่ยวกับสัตว์หมดเลย
มีน้องมีลิงสแหมดมีหมามีปลาทูเอามาหมด
น้องแรกนี้นะฮะเรียกว่าน้องดีไหมฮะ
เรียกพี่เถอะ หรือพี่หรือว่าหนูดี

เขาประกาศตามหานะครับบอกว่า
ใครที่ลืมน้องไว้กลับมาเอาน้องไปด้วย
แล้วก็บางโซเชียลเขาพาดหัวไว้แบบนี้
กลับมารับหนูด้วยกลับมารับหนูด้วย
คุณผู้ชมครับไปดูคลิปเหตุการณ์นี้
ซึ่งกล้องวงจรปิดของตอนนี้ก็ต้องดูว่า
ไปดูน้องหรือหนูที่ว่าคือตัวอะไรฮะ
นี่แหละครับรถคันนี้ก็มาจ่ายเงิน
ค่าผ่านทางตามปกติ แต่

เหลือมยักษ์ร่วงจากรถสะพรึงกันคาด่านเก็บเงินเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเพราะว่าในโลกออนไลน์เกิดกระแสแชร์กันอย่างหนัก
ภายหลังจากผู้ใช้เฟซบุ๊กนนทวัฒน์วิสุทธิพัฒน์
ระบุว่าแฮชแท็กแจ้งเป็นข้อมูล
เมื่อวานนี้วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อย
ผู้ใช้รถบนทางด่วนลืมของทิ้งไว้ครับ
พร้อมกับคลิปจากกล้องวงจรปิดความยาว สอง นาที
ศูนย์สอง วินาที ค่ะเนี่ยคุณดูแล้วรถตู้สีขาวคันข้างหลังนะ
รีบเปิดไฟฉุกเฉินเลยอะคือจะมาจ่ายตังค์ต่อก็แบบไม่กล้าแล้วอะ
กลัวจะทับจะทับพี่คนนี้น้องคนนี้
แล้วถ้าคุณเป็นคนแถวนั้นคุณจะกลัวไหมล่ะนะครับ
โดยในคลิปแล้วก็ในโลกโซเชียลเขาบอกว่า
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณด่านเก็บเงินทางด่วนพิเศษแห่งหนึ่ง

เพื่อที่จะชำระค่าทางพิเศษเพื่อผ่านทาง
ขณะที่กำลังขับออกตัวไป
เกิดมีงูตัวใหญ่หลุดออกมากองกับพื้น
แล้วมันตัวใหญ่มากนะครับก่อนจะเลื้อยไปมา
ซึ่งรถคันดังกล่าวก็ขับออกไปโดยไม่รู้ว่ามีงู

ท่ามกลางความตกใจตกตะลึงของพนักงาน
และคนขับรถตู้ที่ขับตามหลังมานะครับ

มีการแสดงความคิดความเห็นแซวเจ้าของรถ
บอกว่าให้กลับมารับเจ้างูที่ขอติดรถมาด้วย
ส่วนก็บอกสงสัยไม่ได้จ่ายค่าทางด่วน
ก็เลยหล่นลงมาผ่านด่านไปไม่ได้นะครับ
บางคนบอกกลับมารับหนูด้วยกลับมารับหนูด้วย

ก็จากการตรวจสอบเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

เหรอเออใช่เราก็ลืมดูไปนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้มีรายงานเพิ่มเติมมานะครับ
ว่าเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับงูตัวนี้นะครับ
ก็คงส่งต่อนะครับ
ไปปล่อยคืนสู่ป่าต่อไปนะครับ ไปดูเรื่องของงูอีกเหตุการณ์หนึ่ง ค่ะ
คันนี้มีงูหลามเข้าขดอยู่ตรงซุ้มล้อรถยนต์ เจ้าหน้าที่อาสาหงสกุลพยายามใช้ไม้จับงู จับเอางูหลามตัวใหญ่
ออกมาจากซุ้มล้อต้องใช้ทั้งแม่แรงแล้วก็ถอดล้อออกถึงจะดึงมันออกมาได้ ก็ต้องดึงแล้วดึงอีกอยู่นานอีกสิบห้านาที

แต่ว่ากว่าเขาจะหลุดมาทั้งตัวเนี่ยโอ้โหนานถึงสิบห้านาที
ก็งูหลามตัวนี้ถึงจะหลุดออกมานะครับ

เจ้าหน้าที่ก็นำใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าโรงรับจำนำบางขัน
เขตคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
หญิงสาวเจ้าของรถบอกว่ารถคันนี้เพิ่งถอยมาใหม่
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม คันนี้แหละน่าสนใจคุณ
เมื่อกี้เห็นทะเบียนอะไรสามสามก็ไม่รู้นะฮะ
เธอก็ยังแปลกใจอยู่ว่างูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ใต้ท้องรถตอนไหน
ก็ไม่ทราบมารู้อีกทีตอนที่มีลุงคนหนึ่งเดินมาบอกว่า
เห็นอะไรมันโผล่ออกมาจากตรงล้อรถแว๊บนะครับ
ได้เห็นเลขทะเบียนแล้วเดี๋ยว สิบเจ็ด มกราใช่ไหมงวดนี้ สิบเจ็ด มกรา
วันนี้ออก สิบเจ็ด มกราครับ เพราะว่าถ้า สิบหก มกราเนี่ยติดตรงกับวันครูนะครับ